ส่วนที่โคราชนครราชศรีมาครับเรื่องอื้อเฉาที่ผมโปรยไป
อดีตเจ้าวาดคือชาวบ้านเขามีหลักฐานเป็นคลิปเลยนะ
ว่าท่านอยู่ในห้องน้ำกับศรีกา แล้วก็ไปค้นกุฏิไปเจอหนังโป๊เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยแผ่นครับคุณผู้ชมที่ชาวบ้านนั่งเลือกกันอยู่เนี่ย

คือเลือกดูไงว่านี่คือหลักฐาน เนี่ยครับแล้ว ก็โอ้โหนี่ถ้าไม่ ไม่เบลอนะ อ๋ อ อุ้ยตาย
ช่วยกันเก็บกวาดกุฏิแล้วไปเจอครับเป็นกุฏิของพระครูรังศรีสุนทรธรรม
ไปเจอซีดีโป๊เป็นร้อยแผ่นครับ
คือปัจจุบันอดีตเจ้าวาดไปอยู่ที่อื่นแล้วเพราะว่าเคยถูกขับไล่ชาวบ้านร้องเรียน

เป็นเหตุการณ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาคืออดีตเจ้าวาดอยู่กับศรีกาในห้องน้ำ
แล้วมีพฤติกรรมชอบดูหนังโป๊ะนะแล้วบริหารเงินวัดไม่โปร่งใส
เจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชศรีมาตั้งกรรมการสอบ
ซึ่งหลวงพ่อสมหวังก็ยอมลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส
แล้วก็ไปอยู่บ้านญาติเป็นการชั่วคราว
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ดู โยมกล่าวหานะ
อาตมาไม่ดูซีดีโป๊ะอาตมาดูวิดีโอพุทธประวัติ
แล้วที่บอกว่าอยู่กับศรีกาในห้องน้ำก็เข้าไปจริง
เข้าไปทำอะไรเข้าไปบอกให้โยมผู้หญิงน่ะทำความสะอาดห้องน้ำ
ท่อระบายน้ำมันตันแล้วทำไมท่านแต่งตัวแบบนั้น
ก็ท่านอาภาษณ์เป็นฝีที่ก้นก็เลยต้องแต่งตัวแบบนั้น
แล้วเรื่องค่าทาสีกำแพงวัดท่านบอกท่านจ่ายค่าแรงแล้ว
จ่ายค่าวัสดุแล้วนะครับก็มีหนังสือไว้เป็นหลักฐานด้วย
นี่นี่คลิปที่อยู่ในห้องน้ำล่าสุดชาวบ้านนะครับ
กดดันให้อดีตเจ้าอาวาสศึกเถอะศึกเถอะแล้วให้เจ้าคณะอำเภอเนี่ย
มีบทลงโทษด้วยล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่วัดบ้านกล้วย
ไปคุยกับนายบางปุ๊กหมื่นวัยอายุแปดสิบสามปีเป็นมรรคนายกนะครับ
เล่าบอกว่าอดีตเจ้าวาดเนี่ยนะคือเป็นคนหมู่บ้านใกล้นั่นแหละ
ใกล้วัดบวชมาหลายพรรษาแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาด
วัดบ้านกล้วยในห่วงเวลาหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีใครรู้ถึงพฤติกรรมเสื่อมเสียหรอก
แต่หลังเนี่ยสังเกตอดีตเจ้าวาดเอ๊ะทำไมให้ศรีกามาหาบ่อยครั้งเหลือเกินในกุฏินะครับ
แล้วก็มีเรื่องการบริหารเงินวัดที่ไม่มีบัญชีเข้าออกมาแสดง
ช่วงต้นปีชาวบ้านเนี่ยเข้าไปเห็นว่าเนี่ยอยู่กับศรีกาในห้องน้ำ
แล้วมักจะได้ยินเสียงเปิดหนังโป๊จากในกุฏิครับ
ชาวบ้านบอกอย่างนี้ไม่ไหวแล้วล่ะนะครับก็ให้เจ้าคณะอำเภอเนี่ยมาจัดการนะครับ
ท่านว่ายังไงฮะเราลองฟังมรรคนายกเล่าก่อนดีกว่า
อันนั้นคนไม่รู้เราเห็นแต่แผ่นที่ดีไอ้อันที่ก็นั่นเราไม่กระตาเราก็ไม่รู้คือกัน เออ เออแต่ก่อนแกก็ดีอยู่ พออยู่ ไป ครับ แต่ก่อนแก แต่ก่อนแกเป็นยังไงครับ โอเคก็ ดูนี่แหละแต่ภายในเราไม่รู้ของท่านหรอกแต่ภายนอกท่านก็อยู่ก็วัดก็ว่า
สังขารที่เสียไปแล้วไม่ใช่แค่ปฏิสีธรรมดาที่
จังหวัดอื่นเขา แค่ ไอ้กินเหล้าเมายาเขายังจับกุได้

ต้องให้ศึกแล้วก็ต้องมีบทลงโทษครับ